ไม่ต้องรอเลยนะคะพบแล้วคุณรู้จักไหม
หอยแม่นหมวกกันนก

รู้จักหอยเม่นแต่ว่าไม่เคยเห็นหอยเม่นหัวหมวกกันน็อก
คุณก็เล่นมุกแก่งนะ

ที่หมู่เกาะสิมิลันจังหวัดพังงาค่ะ
เขาบอกว่าหอยเม่นชนิดนี้เนี่ยเจอครั้งแรกพบครั้งแรก

พร้อมคุณครั้งแรกเหมือนกันเนี่ยแหละค่ะ เฮ้ย เฮ้ยหน้าตาประหลาดอะ ประหลาดไหม
ไม่เหมือนหมวกกันน็อกมันเหมือนหมวกแก๊ปนี่แหละแต่มันหมวกมัน
พูดถึงหอยเม่นนะทุกคนก็จะนึกภาพแหนมแหนมว่ะหนามแหลมแหลม ทิ่มยาวๆที่ฉันไม่พูดแล้วเรื่องเนี้ย เออ เออมันพูดยากนะ หนามแหลมแหลมหนามแหลมแหลมบอกว่าแหนมหลาม แหลม พูดสิมันชื่ออะไร

คุณผู้ชมไอ้เจ้าตัวนี้แหละค่ะ
เขาบอกว่ามันหน้าตาแปลกแบบนี้นะคะ

ในเขตอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะซีมิลัน

แล้วก็นับเป็นเรื่องที่น่ายินดีปรีดาและปรานีมาก
เพราะมันเป็นสัตว์หายากมากนะคะ
คนที่ไปพบมันคนแรก

นักวิชาการป่าไม้ชำนาญการ
ขณะที่ออกลาดตระเวนเชิงคุณภาพ

ซึ่งหลังจากนี้ต้องให้นักวิจัย

ทำการศึกษาโดยละเอียดว่า

หอยเม่นเนี่ยเหล่านี้

คือไอ้หอยประเภทนี้ค่ะคุณผู้ชม

รูปร่างมันแตกต่างจากหอยเม่นทั่วไป

มันไม่มีหนามแหลมคม

ถิ่นที่อยู่อาศัยในสภาพพื้นที่

แล้วก็หนามของมันเนี่ยเรื่องของการป้องกันตัว
ก็เลยไม่จำเป็นต้องใช้อีกต่อไป

พบได้ทั่วไปตามโขดหิน

แล้วก็ฮาไวน์นะคะแต่ว่าในประเทศไทยเนี่ย
มีรายงานว่าพบหอยแม่น

ก็อยู่แถบนี้นะครับ